มีเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับเจ้าของบ้านเช่าคนหนึ่ง
ก็ขึ้นไปทำโครงหลังคาบ้านใหม่นะฮะก็ขึ้นไปก็ปีนขึ้นไป
แล้วก็จมน้ำซึ่งเป็นน้ำสิ่งปฏิกูลนะครับ
แล้วก็ถูกไฟดูดด้วยเสียชีวิตอยู่นะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในท้องที่ของสพแม่โจ้นะครับท่านผู้ชมครับ
แพทย์แล้วก็ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตจากการตกบ่อปฏิกูลลงไปนะครับ
อยู่หลังบ้านพักคนงานหลังวัดป่าเหมือดตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยจมอยู่ในบ่อนี้ครับ บ่อเกลอะหรือว่าบ่อปฏิกูลหลังบ้านพักคนงาน
แล้วที่ท่านเห็นสายสายเนี่ยเป็นชุดสายเชื่อมเหล็กนะครับที่ยังจุ่มอยู่ในบ่ออยู่ข้างศพนะฮะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเอาศพขึ้นมานะครับพอเอาขึ้นมาจากบ่อได้เนี่ย คือก็ต้องช่วยกันเอาน้ำมาล้างสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในบ่อแล้วมันติดอยู่ที่ศพอะ
ต้องช่วยกันล้างทำความสะอาดให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ให้แพทย์เวียนเข้าชนะสูตรนี่เป็นเครื่องมือที่เขาเอาไปเชื่อมนะครับเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันนะฮะเอาน้ำมาฉีดมาล้างศพก่อนนะครับก่อนที่แพทย์จะเข้าชนะสูตรนะฮะเพราะว่ามันเป็นบ่อปฏิกูลนะฮะจากการชนะสูตรนะครับพบว่าน่าจะเสียชิดมาแล้ว๘๑๐ชั่วโมงนะคร
ที่อยู่แถวบ้านพักนะฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ผู้ตายเขาก็ ขึ้นไปเหยียบปากบ่อซ่วมนะเพื่อใช้คีมออกเหล็กเชื่อมทำหลังคาใหม่ปรากฏว่าแผ่นปูนที่มันปิดปากบ่อซ่วมอยู่อะมันแตก พอมันแตกเขาก็ร่วงตกลงไปจมลงไปในบ่อแต่ในมือยังถือคีมออกเชื่อมเหล็กอยู่ซึ่งมันเชื่อมกับไฟ ทีนี้พอตกลงไปในบ่อซึ่ง

ศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียดก่อนนะครับเพื่อให้สิ้นสงสัยเรื่อง